เอากรณีที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ว่าเกิดจากเรื่องของเงินหรือว่าทะเลาะกัน

คือผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปแจ้งความ
ตอนแรกไปแจ้งความไว้นะคะว่าสามีหายตัวไป
และหลังจากนั้นนะคะก็ตามหาเอง
ยังไงก็ตามหาไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ติดเลยนะคะ
ก็เลยต้องพึ่งทนายความนะคะ
ก็คือทนายคนดังค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชร
ให้ช่วยตามหาตัวหน่อยเธอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
หายไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้
ทั้งสองคนซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

เธอก็ยังไม่แน่ใจที่หายไปเนี่ยเพราะว่าจะเอาเงินไปใช้คนเดียว
หรือว่าเป็นปัญหาที่ทะเลาะกัน

เงินผู้ชายเอาไปแล้วไง แต่ว่าติดต่อไม่ได้
อยากจะรู้จริงว่าหนีไปทำไมเนี่ยนะคะ
ก็เลยให้ทนายช่วยตามหานะคะ
นางสาวนัทธนันค่ะอายุสี่สิบห้าปี
เดินทางเข้าพบทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกคุณทนายว่าแฟนหายตัวไปติดต่อไม่ได้
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินเกือบสิบสองล้าน
ก็เลยเข้ามาปรึกษากับทนายว่าจะทำยังไงดี

นางสาวนัทธนันเล่าว่าแฟนตัวเองเนี่ยชื่อนายวรายุอายุห้าสิบเอ็ดปี
แต่ไม่ได้จดทะเบียนกันนะ

ส่วนเธอทำอาชีพขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อยู่ด้วยกันแล้วก็ให้ฝ่ายชายเนี่ย
มาขับรถส่งของด้วยกันบ้าง
และในช่วงที่มีการส่งของและอยู่ด้วยกันมันก็มีการใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
ค่าอยู่ค่ากินซึ่งรายได้หลักมาจากฝั่งของฝ่ายหญิง
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาโควิดเล่นงานนะรถแท็กซี่ก็ไม่ได้ขับนะ
ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะไปทำบุญด้วยกันที่วัดพระศรีอานที่จังหวัดราชบุรี
ก็แวะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อมาห้าใบ
ตัวเธอเองบอกว่าเงินที่จ่ายค่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเงินเธอนะ
แต่พอซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วฝากเก็บไว้หน่อย

เออก็ฝากเก็บไว้มันเป็นเรื่องปกติ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ยังอยู่ด้วยกันปกตินะ
ต่อมาค่ะคืออยู่ด้วยกันก็นับตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก็อยู่กันมาเรื่อยจนถึงเดือนพฤษภาคมก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน
จู่ค่ะช่วงวันวิสาขบูชาฝ่ายชายบอกว่าขอกลับบ้านเกิดนะที่สุโขทัยวันที่หกพฤษภาคมค่ะแต่หลังจากนั้นกลับบ้านไปไม่กลับมาอีกเลยติดต่อ
ลักษณะเหมือนถูกบล็อกเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ก็ น่าจะถูกบล็อกด้วย

อ่าทีนี้มาดูสาเหตุคือก่อนที่เขาจะหายตัวไปเนี่ยนะ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็นั่งดูการออกรางวัลหน้าจอ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะดูด้วยกันนะ
ก็รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกตึ๊ดนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยไม่บอกว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะเธอรู้แค่ว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเลขท้ายมันคือสองเจ็ด
แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวหน้าเนี่ยเลขอะไรก็ไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือไม่ถูก
แต่ผู้ชายรู้แล้วแต่ไม่บอกเธอ
ต่อมาสองสามกุมภาพันธ์ทะเลาะกันทะเลาะกัน
ด้วยสาเหตุบางสิ่งบางอย่างโดยที่ยังไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ไม่รู้ว่าฝ่ายชายชวนทะเลาะเป็นการหาเรื่องหรือเปล่ายังไม่ทราบ
ฝ่ายชายหาเรื่องหนีออกจากบ้านไป
วันที่หกกุมภาพันธ์ผู้ชายกลับมาบอกว่า
มาเดี๋ยวจะพาไปจดทะเบียนสมรสละกันอยู่กันมานานแล้ว
เธอก็งงว่าเอ้าจู่จะมาจดทะเบียนทำไม
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ยังไม่รู้เลย
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ผู้ชายบอกว่า
เธอเราถูกหวยกันเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเอาไปเช็คอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปขึ้นเงินกันนะมายืนยัน
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยแฟนมารูปหัวบอกว่าเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้ทั้งหมดเลยนะ
ก็มารูปหัวอะไรแบบนี้นะเหมือนแบบรักกันมากเลยเนี่ย
ได้มา สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่น โดนภาษีไปนิดหน่อย

ต่อมาวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็จะพากันจูงมือกันไปเปิดบัญชีขึ้น

หลังจากนั้นฝ่ายผู้ชายถอนเงินออกมาให้
ถือเป็นการให้เงินครั้งแรกตั้งแต่อยู่กินกันมา
จากเงินสิบเอ็ดล้านกว่าบาทผู้ชายให้เงินมาสี่แสน
ให้นำเงินอันนี้ไปถ่ายรถกระบะจากไฟแนนซ์มาสามแสนหก
แล้วก็ทำประกันอีกหมื่นห้า
หลังจากนั้นก็ให้นำไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอีกทีละแสนทีละแสน
สรุปแล้วเนี่ยฝ่ายชายให้เงินมาประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
แต่ที่เหลืออยู่กับฝ่ายผู้ชายหมดเลย

ไปซื้อกันสองคนจริง เงินที่ซื้อเป็นเงิน ค่ะใช่

ก็เป็นเงินด้วยกันเงินเรา

แล้วเขาก็ดึงลอตเตอรี่ไปเลย
ตอนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็ไม่บอกเรา
ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งตอนตรวจดูถ่ายทอดสดเราก็ดูด้วยกัน

เขาก็จะว่าเราคือเขาจะพูดอะไรเขาก็บ่นบ่นเราก็เงียบไง
คือพี่ก็เข้าใจแหละเนาะว่าคนมีเงินอะไม่ว่าใครอะ

ไม่ได้ทะเลาะเรื่องเงินที่เขาได้นะ
ทะเลาะกันเรื่องบ้านเรื่องบอกไม่เป็นไรพี่
ถ้าพี่ไม่ซื้อบ้านให้หนูหนูไม่ซีเรียส
เงินของพี่แล้วแต่พี่สบายใจแล้วกัน
พี่อยากให้อยากให้เอาเงินเข้ามาซื้อบ้านเหรอ?
ใช่คือพี่ไม่อยากติดแบ็คลิสต์ไง
แต่บ้านพี่ถ้าซื้อเสร็จพี่ก็ต้องโอนให้เขาอยู่แล้วถูกไหม
เงินมันก็เงินด้วยกันเมื่อก่อนก็ใช้เงินด้วยกัน
ถึงว่าพี่ไม่ได้ใช้เงินแต่เขา
พี่ก็ต้องเป็นคนให้เงินเขาอยู่แล้วถูกไหมอะ
ใช่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาก็เฉยไปเลยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรให้พี่เลย
พ่อแม่พี่ก็ไม่เคยอยากให้มีปัญหาเรื่องฟ้องกันอยู่แล้ว
เขาบอกช่างมันเหอะลูกแม่ไม่อยากได้เงินหรอก
แม่อยากได้ชีวิตลูกสาวแม่กลับมา
จริงคุณถูกสิบเอ็ดล้านมันเห็นแก่ตัวไปไหม
เงินตั้งเยอะตั้งแยะกับที่เราอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนคุณมาคุณก็ไม่มีอะไรถูกไหมอะ ก็มาใช้เงินกับเราอยู่แล้วเพราะเขาขับแท็กซี่แล้วแท็กซี่เขาหมดก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันอยู่แล้วอะ อืมมันก็น่าคิดเนาะเออเป็นผัวเมียกัน
อยู่กินกันมาตอนอยู่ก็ใช้เงินด้วยกัน
ผู้หญิงก็เป็นคนออกซะส่วนใหญ่
แต่พอได้เงินไปสิบเอ็ดล้าน แนบเลย หาย
ได้มาเจ็ดแสนใช้หนี้ใช้สินก็หมดแหละ ค่ะ
อยากให้แฟนเห็นใจหน่อยเพราะว่าเงินที่ซื้อลอตเตอรี่

อยากได้ส่วนแบ่งบ้างไม่ได้อยากได้หมดแต่แบ่งมาให้บ้าง
ประกอบกับอยากได้รถกระบะคืนเพราะเงินจำได้ไหมคะ
แฟนให้เงินตอนแรกเอาไปถ่ายรถกระบะจากไฟแนนซ์
ขับรถกระบะคันนั้นกลับบ้านที่สุโขทัยไงคะ

เอาไปด้วยนะคะก็เอกสารทุกอย่างก็อยู่ในรถ
รถก็เอาไป ที่ทั้งที่ยังไม่มีการโอนชื่อให้เขาหมายถึงรถนะ
ก็ตัวเองไม่อยากฟ้องแค่อยากให้เห็นใจกันที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา อืม
นายรณรงค์ค่ะบอกว่าแบบนี้เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้ก่อน
แล้วก็ให้นางสาวนัทธนันไปรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ดำเนินการแจ้งความฝ่ายชายเพราะตามกฎหมายแล้วถึงแม้ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
แต่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอยู่กินกันสามีฉันสามีภรรยาจริง
แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกลอตเตอรี่ก็จะต้องแบ่งให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเท่าเทียม

ซึ่งหลักฐานหลักฐานที่สำคัญที่นางสาวนัทธนันมีเนี่ยนะคะ
ก็คืออย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปก็คือเช็ค